อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณชมภารีต้องรับผิดชอบ

ว่ามันก็ไม่น่าถึงขนาดขนาดนั้นอะ
พยากรอากาศที่ทำเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ผมที่ไม่ได้ไม่ได้
ภารีเนี่ยเขาก็มีภารกิจที่ต้องไปทำงานในกระทรวงเพราะเป็นเรื่อง
การบริหารงาน อันนี้ผมผมจะถามพอดี
มันก็มีคนนอกเข้ามาหลายหลายครั้งนะก่อนผมมาก็มีมาโดยตลอด
แต่ว่าแต่ว่าในเคสนี้ก็ก็ยอมรับว่าคุณชมภารีก็เป็นคนนอกนะฮะที่ที่เข้าไปเป็นคนนอกถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ข้า
แต่เป็นนักบริหารที่เราส่งเข้าไปเพื่อไปแก้ปัญหาในกรมอุตุนิยมวิทยา
มีงบประมาณค้างอยู่บางอันที่เขาไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเงี้ย
มีปัญหาภายในเราก็เลยต้องส่งคนนอกเข้าไปเพื่อไปไปแก้ปัญหา
ครับคุณยุทธพงศ์จะจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนะฮะ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับก็เดี๋ยวก็ลองฟังดูครับ

หมายว่าทางกรมอุตุนิยมก็ไม่ได้ทำงานผิดพลาดนะฮะหรือทำ
ทำทำทุจริตผิดกฎหมายอะไรเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีความเข้าใจที่ที่ไม่ตรงกัน
มันเป็นเรื่องของของของสอสอฝ่ายค้านเนี่ยนะท่านก็ว่าไปเดี๋ยวเราก็ชี้แจงนะครับ ผมคิดว่า

นี่ท่าน รัฐมนตรีครับคุณยุทธพงศ์ก็นั่งอยู่กับผมในรายการด้วยฟัง
ท่านให้สัมภาษณ์อยู่มีอะไรจะฝากบอกถึงกันหน่อยไหมเนี่ย
ผมมีเลยฝากถึงท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะ

ผมฝากถึงท่านลำตีชัยวุฒินะฮะว่า
ครับเชิญครับจะบอกว่าไม่มีความผิดพลาดได้ยังไง
วันนี้ ฐานเรือตายไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดศพสูญหายอีกแปด
เรือลบหลวงชั้นหนึ่งของประเทศเนี่ยมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านเนี่ยจมอยู่ในทะเลเนี่ย

อันนี้คือหมายถึงคุณยุทธพงศ์กำลังจะถามท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิว่า
จะมาบอกว่าเป็นเรื่องทั่วไปเป็นการพยากรทั่วไป
ไม่ได้เกิดความเสียหายเนี่ยไม่ได้
แล้วอีกเดี๋ยวผมต่ออีกนิดนึงนะ
แล้วบอกว่าไปเอาคนนอกเข้ามาเนี่ย
คุณชมภารีเนี่ย เขาก็ยอมรับแล้วว่าเขามีความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยาเป็นศูนย์ นะ

แต่เวลามาบริหารเนี่ยปรากฏว่าบริหารมาปีกว่าแล้ว
ก็คือการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ต่ำที่สุดเลย

เดี๋ยวผมถาม ผมก็ต้องถามรัฐมนตรีชัยวุฒิว่าคุณไปเลือกคนอย่างนี้มาบริหารได้ยังไง
เวลาจะไม่พอรัฐมนตรีชัยวุฒิฮะเนี่ยคุณยุทธพงศ์ถามสองคำถาม
ว่าจะไม่มีใครรับผิดชอบเลยเหรอทาง กรมอุตุเนี่ย หรือว่ากู้เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวก็คนตาย
ชัยวุฒิหน่อย เรื่องความผิดพลาดเรื่องเหตุการณ์ไอ้เรือสุโขทัยเนี่ยผมว่าก็ก็ต้องเป็นการสอบสวนข้อเท็จจริงอะนะ
คือผมว่าในการพยากรอากาศของกรมอุตุเนี่ยก็เป็นการทำหน้าที่ของเรา
ซึ่งที่ได้ตรวจสอบแล้วก็เป็นการยังไม่ได้มีข้อผิดพลาดจากการ
จากการทำงานของเรานะแต่เรื่องคุณชมภารีก็เป็นเรื่องที่
แล้วแต่คุณยุทธพงศ์ก็ก็ว่าไปแล้วกันนะผมก็จะรับฟังแล้วกันนะฮะ
มีปัญหาไงเดี๋ยวเราก็จะได้ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปแล้วกันนะครับ
แต่ว่าผมก็ยอมก็อย่างที่ข้อที่จริงอะที่คุณท่านสอสอพูดอะ
ก็คือมันมีมันมีความมันมีปัญหาอยู่ในกรมอุตุนิยมวิทยา
บางอย่างซึ่งเราก็เห็นอยู่เราก็พยายามจะเข้าไปแก้ไขนะครับ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันถ้าถ้ากรมนี้ก็มีปัญหาบางเรื่อง
เช่นงบมีงบประมาณปีหกสามหกสี่นะค้างอยู่
จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจวัดอากาศ
ก็ยังทำไม่ได้นะมีปัญหาภายในผมก็ต้องเข้าไปแก้ไข
ตอบให้แล้วนะครับ ครับ ก็แก้ยังไงท่านตั้งแต่หกสามหกสี่
ตรีชัยวุฒิจะตอบเลยไหมฮะว่าจะแก้ยังไงฮะ

เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก

โมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง